หลังจากที่สำนักงานความร่วมมือด้านความมั่นคงกลาโหม
สังกัดกระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้ออกมาแถลงบอกว่า
กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐได้อนุมัติขายเฮลิคอปเตอร์โจมตี
พร้อมกับอุปกรณ์เสริมงบประมาณรวม หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบ ล้านบาทให้กับกองทัพบกของไทยนะครับ
ทำให้ทางโฆษกกองทัพบกต้องออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจาะประเด็นจากรายงานครับ พันเอกวินไทยสุว
ชี้แจงหลังมีกระแสข่าวกองทัพบกสั่งซื้อเครื่องบินแบบ เอ เอช หก ไอ พร้อมยุทโธปกรณ์เป็นเงิน สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาท ตามที่สำนักงานเพื่อความ
ว่าเป็นกรอบการจัดหาแบบเต็มระบบทั้งโครงการ สามสิบเอ็ด ลำ
ซึ่งมีการอนุมัติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้บัญชาการทหารบก
ที่จัดหาเข้ามาแล้ว แปด ลำ พร้อมติดตั้งระบบยุทโธปกรณ์
ซึ่งในครั้งนี้จัดหาแบบเฉพาะรายการตามความจำเป็นภายใต้วงเงินประมาณ สี่พันสองร้อยยี่สิบหก ล้านบาทจำนวน แปด ลำเท่านั้น
ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐบาลภายใต้การบริหารงานของคสช.ได้ให้ความสำคัญกับการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อมาเสริมแสนยานุภาพให้กับกองทัพ
แต่ยังไม่ได้ถูกบรรจุในปีงบประมาณ สองพันห้า
พร้อมเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มีสัญญาส่งมอบให้ครบ หกสิบ คันภายในสิ้นปี สองพันห้า
และในปีงบประมาณหน้าคาดว่ามีงบประมาณพอที่จะจัดซื้อเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ คัน
ทั้งหมดเพื่อเหตุผลเดียวกันคือเสริมเขี้ยวเล็บให้กองทัพไทย
มีขีดความสามารถในการโจมตีเพื่อป้องกันประเทศ
และขัดขวางภัยคุกคามในภูมิภาค
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน